อีกหนึ่งจุดที่ต้องเฝ้าระวังกันก็คือบริเวณสี่แยกไฟแดง

แม้ว่าจะมีไฟแดงไฟเขียวไฟเหลืองก็ตามนะครับ

แต่บางทีถ้าเจอคนที่เขาไม่เคารพกฎจราจร
ผ่าไฟแดงก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แหละครับ
โอ้โห ผ่าไฟแดงมาเต็มๆอะ ใช่ไหมลักษณะแบบนี้
เพราะเขาไม่มีทางจะปล่อยรถสองทางให้มันมันสวนกันแบบนี้ครับ
ตามภาพที่เห็นเลยครับเนี่ยฮะรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับขี่ฝ่าไฟแดงออกมานะครับ

แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาทางตรงปกติพุ่งมาชนอย่างจัง
คือคนที่ขับขี่ตามรถเก่งมาน่าจะเป็นสุดท้ายของไฟเขียวแล้ว
น่าจะแบบบิดตามกันออกมาแล้วครับแล้วพอเป็นไฟแดงปั๊บ
อีกฝั่งเขาก็ออกมาไงก็เลยพุ่งชนกันแบบนี้นะครับ
พอชนกันเสร็จรถก็ถลายไปคนก็ถลายไปเหมือนกันนะครับ
แล้วรถเนี่ยที่ถลายไปเนี่ยไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดติดไฟแดงอีกฝั่งหนึ่งล้มไปด้วย
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บริเวณแยกไฟแดง
กองช่างอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิก็มีผู้ที่รับบาดเจ็บสามคน

พบรถมอเตอร์ไซคอนด้าคลิกสีฟ้าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เป็นรถมอเตอร์ไซคันที่ ฝ่าไฟแดงอยู่ในสภาพพังเสียหายเลยนะ
นอกจากนี้ยังมีรถมอเตอร์ไซค์เวสป้าสีดำป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่ต่อเต่าห้า สองห้าหนึ่งศูนย์ลพบุรี

คันที่จอดติดไฟแดงสภาพด้านหน้าก็พังเพราะว่ารถมันถลายมาโดนนะฮะ
ที่ถูกรถมอเตอร์ไซค์เฉียวชนด้านหน้าเสียหายอีก
เรียกได้ว่าโดนไปหลายต่อหลายเด้งเลยนะครับ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเหตุจากเหตุการณ์นี้นะ
คือสามคนเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เร่งให้การช่วยเหลือแล้วก็นำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลชัยภูมิกันก่อน
หนึ่งในผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงครับอาการสาหัสเลยนะครับ
น่าสงสารจริงแต่อุบัติเหตุแบบนี้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอก

ทางตำรวจสภเมืองชายภูมิได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
และภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอ ผู้ที่บาดเจ็บรักษาตัวให้หายก่อน
และจะเชิญตัวมาสอบสวนเพื่อชดใช้ค่าเสียหายกับรถคู่กรณีต่อไป
เพราะมีหลายคันไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์เท่านั้น
เพราะมันยังมีรถคันอื่นที่ได้รับความเสียหายกันไปด้วย ค่ะ
อุบัติเหตุที่เราเล่าสู่กันฟังแบบนี้ก็เพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ